ซึ่งป้าแตนกับแฟนคลับนะครับ
คุณผู้ชมครับไปเยี่ยมลุงพลแต่เช้าเลย
ลุงพลชอบกินผัดกระเพราทะเลนะฮะ

แตนบอกว่านักข่าวไม่ต้องห่วง
ลุงพลนอนหลับสบายดีนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ
แล้วก็มั่นใจว่ามีหลักฐานมาสู้คดีด้วยครับ
นางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนแล้วก็คนใกล้ชิดนะครับ
รวมถึงแฟนคลับไปแต่เช้าเลย
ไปเยี่ยมนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลนะครับ
โดยป้าแตนเอาข้าวผัดกระเพราของชอบของลุงพล
เป็นกะเพราทะเลนะฮะรายงานข่าวบอกละเอียดแบบนั้นเลย
แล้วก็ของใช้ส่วนตัวด้วยไปเยี่ยม
ลุงพลเนี่ยเปลี่ยนเสื้อเป็นโปโลสีเหลืองนะครับ
ป้าแตนเอามาให้ซึ่งหลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะครับ
กินข้าวแล้วตำรวจก็พาออกมาเพื่อพิมพ์ลายนิ้วมือ
ซึ่งมันเป็นขั้นตอนการบันทึกการจับกลุ่มในสำนวนคดีครับคุณผู้ชม

บอกว่าลุงพลหลับสบายดีนะไม่รู้สึกกังวลอะไร

รวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็แฟนคลับนะครับ
ที่ให้ความช่วยเหลือช่วยเหลืออะไรบ้าง
คือเรื่องของหลักทรัพย์ที่จะใช้ยื่นขอประกันตัวในวันพรุ่งนี้
เป็นโฉนดที่ดินที่ได้จากผู้ใหญ่ใจดี
แล้วก็แฟนคลับหลายคนหยิบยื่นให้จำนวนมากเลย
ส่วนแนวทางการต่อสู้เนี่ยทนายตั้มจัดการให้หมดแล้ว
แล้วก็ยืนยันในความบริสุทธิ์มาตั้งแต่ต้น
ไปดูบรรยากาศที่บ้านลุงพลกันดีไหมครับคุณวราพรฮะ
ว่าทั้งตลอดทั้งวันเป็นยังไงบ้างนี่ครับหน้าบ้านลุงพลฮะ
เงียบเหงาก็จะมีกลุ่มยูทูปเบอร์ฝั่งลุงพล
ใช้คำแบบนี้แล้วกันนะครับไปติดตามความเคลื่อนไหวที่โรงพักกกตูม
มีเพียงบางช่องเท่านั้นแหละที่ปักหลักติดตามสถานการณ์อยู่ที่
ลานพญานาคแล้วก็ที่ที่หน้าบ้านแห่งนี้นะครับ
ท่ามกลางกระแสข่าวครับคุณผู้ชมบอกว่า
วันนี้ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เขาเตรียมจะเข้าตรวจสอบที่ดินกว่าสองไร่
ที่ลุงพลเนี่ยสร้างพญานาคปาริจิตนาตราชนะครับ
ว่าเป็นจุดเดียวกับเอกสารสคหนึ่ง
และได้เอกสารสิทธิ์มาอย่างไร

ซึ่งตำรวจปทศคาดว่าจะเข้าตรวจสอบในบ่ายของวันพรุ่งนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับไปสำรวจไปเจอตรงนี้ฮะ
ที่จุดสร้างพญานาคนะครับ
พบว่าช่วงที่ฝนตกหนักที่ผ่านมา
มันทำให้ลานดินที่ใช้สร้างพญานาค
ซุดลงประมาณหนึ่งไม้บรรทัศน์ได้ฮะสิบสองนิ้ว
จนเห็นเสาเข็มที่ตอกลงไปเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่
เขาซูมให้ดูชัดเลยนะครับว่ามันซุดลงไปแบบนี้
นอกจากนี้เนี่ยยังพบการปักทูบ
ที่หน้าองค์พญานาค สามถึงสี่ จุดจุดละกว่า สี่สิบ ดอกนี่นี่แบบนี้ฮะ
บอกว่าน่าจะจุดมาสักเมื่อเช้าได้
คือเพิ่งจุดแต่ไม่รู้ว่าใครจุด
ไม่รู้ว่าจุดเพราะวัตถุประสงค์อะไรครับ

ซึ่งก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวก่อนที่ได้จะเข้าไปเยี่ยมลุงพล
บอกว่ามั่นใจว่ามีพยานหลักฐาน
ที่จะสามารถสู้คดีนี้ได้อย่างแน่นอน
เอาให้ชัดว่าเป็นของใครเพราะไม่อย่างนั้นสังคมเข้าใจผิด
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะคือเป็น คือบอกว่าเป็นของใคร
เส้นผมสามเส้นที่เจอก่อนหน้านี้ระบุตัวตนไม่ได้ว่าเป็นใคร

ตำรวจต้องตอบสังคมว่าใช้วิธีตรวจแบบไหน

วิธีการตรวจเชื่อถือได้มากแค่ไหนด้วยนะคะเอาไปฟังเสียงกันค่ะ
แต่ระบุได้แค่เพียงว่าเป็นของไปทางญาติทางทางแม่
ทีนี้ตำรวจต้องมาตอบสังคมครับว่า
อะไรล่ะมาระบุว่าเป็นป้าแตนใช้วิธีตรวจแบบไหน
แล้วมันเป็นการตรวจที่น่าเชื่อถือได้แค่ไหนยังไงหรือเปล่านะครับ

คือเข้าใจนะครับว่าต้องการหาตัวผู้กระทำความผิด
แต่ว่าการหาตัวผู้กระทำผิดเราไม่ใช่ว่ามุ่งว่าคนนี้ต้องผิดแน่
แล้วหาหลักฐานไปเพื่อที่จะให้เขาผิดให้ได้

อีกประเด็นนึงเนี่ยนะคะนายสิทธาบอกว่า
มีกระแสข่าวบอกว่าพบตรปฏิเสธรับมอบตัวเนี่ย
ถ้ามองเป็นความจริงก็อาจเข้าข่ายความผิด

ส่วนการออกหมายจับลุงพลครั้งนี้เพิ่งเป็นการเริ่มต้นเท่านั้น
ซึ่งการแจ้งความดำเนินคดีสามข้อหานั้นก็มองว่า
พยานหลักฐานที่ตำรวจออกหมายจับเป็นเพียงการคาดคะเนเท่านั้น
เขาบอกเลยมั่นใจค่ะว่ามีพยานหลักฐาน
ที่จะสามารถต่อสู้และโต้แย้งในทุกประเด็นได้อย่างแน่นอนนะคะ

ลุงพลเสร็จก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกรอบนึง
บอกว่าลุงพลยังโอเค ยังไม่เครียดนะคะมีกำลังใจดี
เบื้องต้นก็มีการยื่นขอประกันตัวผ่านชั้นสอบสวนแล้ว
แต่ว่าถูกปฏิเสธซึ่งก็จะไปยื่นขอประกันตัว
ที่ชั้นศาลจังหวัดมุกดาหารในวันพรุ่งนี้ตอน สิบโมงเช้านะคะ
มีอีกคนนึงนะคะจะไปที่บ้านกกอกเหมือนกัน

ก็คือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
โอ้โหถ้าไปนี่มวยมวยถูกคู่เลยนะฮะ

เขาจะไปขอยื่นคัดค้านการประกันตัว
ก็นายสิทธาก็บอกว่าไม่ขอพูดถึงบุคคลนี้